มีโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นคุณป้า
คือเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นลูกค้าพอนั่งโดยสารมาเสร็จเรียบร้อย
ก็จ่ายเงินให้โดยโอนให้ทางแอปแต่ว่าโชเฟอร์คนนี้คุณป้าคนนี้บอก
ขอเป็นเงินสดได้ไหมแต่ว่าฝั่งลูกค้าเนี่ยเขายืนยันว่าเขาโอนเรียบร้อยแล้วจริง
สุดท้ายบอกเอาอย่างนี้เรียกตำรวจมาเคลียร์ดีกว่าป้ารอแป๊บนึงนะ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ เราไม่มีนะครับมันไม่มีเงินเข้านะครับ เอามีวิธีอื่นนะครับ ป้าต้องเสียเวลา เขาต้องหาหาลูกค้าเดี๋ยวหมดเวลา อีกเส้นทางหนึ่งมีปัญหาก็คือ

เข้า มีแอปไหมคะ มีแอปเข้าไปในแอปเลยป้า แอปแอป ไม่

ฟรีเลยไง เอ้าไปแล้วอะ
ป้าอย่าพึ่งเอ้ยจบ ป้า เตือนภัยคนดอนแล้วไปแล้วโอ้โหป้าเอ้ย
คือสุดท้ายเนี่ยเรียกตำรวจแต่ว่าป้าโชเฟอร์แกไม่รอตำรวจแล้ว

ให้ข้อมูลบอกว่าป้าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยโวยวายว่าลูกค้า
เงินร้อยสิบเอ็ดบาทเนี่ยโอนผ่านแอปมันไม่เข้าบัญชี
กดเงินสดให้ไม่ได้เหรอเป็นแถวหน้าคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
คือรอปภของคอนโดก็พยายามจะเข้ามาช่วยคุณป้าดูโทรศัพท์นะฮะ
ว่าเออตกลงมันเข้าไม่เข้ายังไงแต่ป้าก็ไม่ให้ดู
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของป้าเขาป้าเขาบอกเขาไม่ไว้ใจ
เจ้าของเจ้าหน้าที่นิติก็จะมาช่วยดูป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องดู
แต่ถ้าเงินมันเข้ามันต้องมีเสียงข้อความเตือน
นี่ไม่มีแสดงว่าเงินยังไม่เข้าสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้นแหละฮะบอก
ก็มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะฮะ

แต่ความจริงแล้วคุณป้าอาจจะไม่ได้จริง
ค่ะแต่ก็การที่คุณป้าไปเลยไม่รอตำรวจไงคะ
มันเป็นประเด็นที่ทำให้คนเขาติดใจว่าคุณป้าถ้าบริสุทธิ์ใจ

ใช่ไหมว่าจะเอาเงินสดโอนให้ทางแอปแล้วมันไม่เข้าอย่างนี้
ก็หลายคนบอกว่าเขาก็เคยเจอนะลักษณะแบบ

นี่นะฮะเขาก็เลยเอามาเอามาฝากกันนะ
ประหนึ่งว่าประมาณว่าเตือนให้ตรวจสอบกันให้แน่ชัดด้วย
หรือว่าระมัดระวังกันด้วยอะไรประมาณอย่างนี้